คุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีฤษีมากความสามารถตนหนึ่งต้องเรียกเป็นตนไหมฤษีเนี่ยใช่
เขาใช้ชื่อว่าพ่อปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์นะคะ
เปิดสำนักทำพิธีเขาบอกว่าโอ้โหทำได้หลายอย่างมาก
ขับไล่คุณสายมนต์ดำก็ทำได้ ลงอัคระณหน้าทองก็ทำได้ ครับ
ปลุกเสกเครื่องรางของขลังก็ทำได้และที่สำคัญที่สุดเขาบอกเลยว่า
หารือสีรือสีรักษาได้ทุกโรคเขาว่าแบบนั้น
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะคะ
มีคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิปที่รือสีตัวนี้เนี่ย
กำลังทำพิธีเหมือนอาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์

นี่ค่ะเป็นพิธีที่พ่อปู่ฤษีเทพนรสิงห์นะคะ

สายมนต์ดำให้กับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่นุ่งผ้าถุงผืนเดียวกระโจมอกนั่งอยู่บนพื้น
ถ้าสังเกตดูดีจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ย
พ่อปู่ฤษีแกมีเฮดโฟนนะคะ
เป็นแบบว่าพูดผ่านไมค์ไมค์แบบ headphone อะเหมือนเวลา call center เขามีอะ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
คุณท่องบทสวดอันนี้เราก็จับไม่ได้เหมือนกันว่าท่อง
ว่าอะไรนะคะท่องบทสวดท่องมนต์ผ่านเฮดโฟน
พอตักน้ำมนต์ราดไปทีผู้หญิงคนนี้ก็กรี๊ดที
ตักราดอีกทีก็กรี๊ดอีกทียิ่งพ่อปู่ท่องมนต์ดังเท่าไหร่
ก็กรี๊ดดังยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ เขาใส่เฮด เขาใส่ headphone ด้วยเหรอฮะ
นค่ะหมายถึงผู้หญิงไม่ไม่ไม่เรานั่งเองเรานั่งเอง
พ่อปู่นั่นแหละที่ใส่เฮดโฟนนะคะ โอ้ยเสียงดังจริง
เสียงดังเสียงดังไม่รู้หนาวหรือยังไงด้วยหรือเปล่านะ
เพราะว่าแกใส่กระโจมอกนั่งอยู่ผืนเดียว
อะเนาะมีอีกคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้อ้างบอกรือสีคน
นี้นะรักษาคนป่วยอัมพาตหายขาดได้นี่ถ้าหมอได้ยินหมอกุมขมับแล้ว
รักษาผู้ป่วยที่เป็นอมภาษ
ดูขาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ใช้วิธีการเหยียบ
ที่ขาทั้งสองข้างของผู้ป่วยลองดูลองดูคลิปเต็มสิ
พ่อปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์กำลังรักษาผู้ป่วยที่เป็น
มภาษณ์ ได้มาทำการอาบน้ำมนต์กับพ่อ
ปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์

นี่ค่ะแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายไปจนเห็นว่าตกลงแล้วผู้ป่วยอัมพาตรายนี้
ว่ารักษาให้หายขาดได้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
ผู้ที่เขาเป็นอมพลึกอมภาษณ์เดินเหินไม่ได้
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่เนี่ยน่าสงสารเขานะฮะ

ค่ะนี่กลัวกระดูกกระเดี้ยวจะหักอยู่เหมือนกันนะ

อยู่คนนี้ไม่กรี๊ดค่ะเขารำ
นี่โอ้โหนี่เมื่อกี้รำแค่ยกมือ

เขาบอกว่าลักษณะท่าทางรำเหมือนแบบครับ

อืม เขาก็จะมีเสียงดนตรีประกอบอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ ครับ
เอาไปดูอีกคลิปไหมคะเป็นคลิปขณะทำพิธีไหว้ครูให้กับลูกศิษย์
พอฤษีเอามือแตะหัวร่ายมนต์เท่านั้นแหละค่ะ
ของขึ้นกันใหญ่เลยนะคะบางคนก็เต้นท่าทางคล้ายสัตว์ต่าง

ตามที่แต่ละคนศักดิ์เอาไว้บางคนก็ร้องไห้
ร่ายรำกันไปแบบไม่รู้สาเหตุ

นี่ค่ะถ้าดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละงานที่จัด
ไม่ว่าจะเป็นพิธีบวงสวงหรืออะไรก็ตามงานใหญ่นะ

ศิษย์ลูกหาเยอะและหนึ่งในนั้นเอ้ามีคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ด้วยค่ะ

หารรักษาจิตเนรนแอร์จอมขมังเวศ
ลักษณะสนิทสนมกันทีเดียวเชียวล่ะนี่ มีการกอดอกตบไหล่กัน

ทีนี้ทีมข่าวเราตรวจสอบปรากฏว่าพ่อปู่ฤษีรูปเรียกว่าอะไรดีล่ะคนนี้แล้วกันนะ
พ่อปู่ฤษีคนนี้เปิดสำนักอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียนนะคะ
เขาบอกว่าเขารับตรวจแก้อริยกรรมหรือกรรมหนัก
อาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เปิดทางชีวิตใหม่
ลงนะร้อยแปดแผ่นลงนะเก้าแผ่นอัคระศักยันต์ปลุกเสกวัตถุมงคลเจิมร้านเจิมรถตั้งศาลถอนศาลขับไล่คุณไสยมนต์ดันทำทุกอย่าง

ลักษณะของปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์ค่ะก็ค่อนข้างจะเห็นเด่นชัดก็คือ
หนวดคราวยาวผมยาวทำเป็นมวยผีช่อเป็นเหมือนผมผีช่อ
ชุดรือสีที่คอมีลูกประคำใส่เฮดโฟนอันนี้ของขาดไม่ได้นะคะเฮดโฟนช่วยกระจายเสียง

เออเดี๋ยวไม่ได้ยินทั่วถึงแล้วก็มีไม้เท้ากายสิทธิ์และตรีศูนย์ไว้ทำพิธีด้วย
คือถ้าดูคลิปก่อนก่อนที่เมื่อกี้เราเปิดให้ดูเนี่ยจะเห็นว่ามือซ้ายเนี่ยจะถือตรีศูนย์อันนี้ค่ะ
ซึ่งตรีศูนย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาตราวุธของศิวะมหาเทพก็คือพระศิวะ
เป็นอาวุธที่มีพลังมีพลานุภาพขับไล่สิ่งชั่วร้าย

ยังคลิปนี้อีกเอ้าคลิปนี้เขาบอกผู้ชายคนนี้โดนผีตายโหงเข้าค่ะ
หรือฮะให้ปู่ฤษีทำพิธีขับไล่ให้อ่า
อันนี้เสียงพ่อปู่นะไม่ใช่เสียงผีตายโหงนะ
ที่ได้ยินเสียงเนี่ยคือเสียงพ่อปู่ไร่มนต์นะ
นี่เสียงพ่อปู่นะ ปู่ผีใต้โหงเข้าเข้า
กลองแบบนี้เป็นดนตรีนะคะ ทีนี้พ่อปู่ฤษีเทพนรสิงห์ก็บอกว่า
ปลุกเสกเครื่องรางของขลังได้หมดแหละกุมารไอ้ไข่ก็ทำได้
ผ้ายันไอ้ไข่เศรษฐีรุ่นรือสีให้รวยก็ทำได้
พุทธคุณทำมาค้าขายร่ำรวยเครื่องรางของขลังอีกเพียบ
รักษาได้สารพัดโรคนะคะ
มีนาคมที่ผ่านมามีการโพสต์ภาพข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอก
รวมพลคนวันอาทิตย์สำนักพ่อปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์
ขับไล่ของไม่ดีให้กับหญิงคนหนึ่งที่เดินทางมาจากนครสวรรค์ค่ะ
ลักษณะก็คือพ่อปู่เนี่ยเทน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละที่มีสีขาวขุ่นในขวดพลาสติก
ใส่ที่แผลที่หน้าอกซ้ายของผู้หญิงที่นอนอยู่บนพื้น
เขาบอกว่าอาจจะเป็นการรักษาหญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
ไปกันใหญ่แล้วนะคะ โอ้ย ก็

ว่าตกลงความเชื่อกับข้อเท็จจริง
สิ่งต่างที่มันจะเป็นเรื่องความปลอดพงปลอดภัยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
เราไปตรวจสอบพบว่าสำนักของพ่อปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์คนนี้
ตั้งมานานแล้วนะครับลูกศิษย์เยอะครับ

วิธีการแบบนี้เนี่ยมันเกิดคำถามทันทีว่า

ศรัทธาเยอะก็มากันเยอะแยะไปหมดทำอะไรต่างหลากหลายไปหมด
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปที่ชนบุรีนะครับ
สำนักของฤษีคนนี้นะครับ ข้างหน้าสาราเนี่ย
มีเสียนปู่เสืออ้าปากขนาดใหญ่สร้างเอาไว้นี่ฮะ
มีท้าเวสุวรรณอีกสองตนนี่ครับแล้วนี่เราเจอแล้ว
พ่อปู่ฤษีคนนี้นะครับขอพูดขอคุยด้วยหน่อย
ขอสอบถามหน่อยไปถึงนี่ฮะคุณปียชาติก็ได้เจอ
พ่อปู่ฤษีพ่อปู่พุทธฤษีเนี่ย
ก็มาจับขงจับแขนแล้วก็พาเข้าไปดูในสำนักนะฮะ
เราก็อยากจะสอบถามว่าเออเป็นมายังไงล่ะ
ถึงมาเป็นสำนักตรงนี้นะครับ คือพ่อปู่ฤษีคนนี้เนี่ย
บอกกับเรานะครับบอกว่าเขามีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่นี่นะฮะ
ที่เราตรวจสอบก่อนนะครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยนะฮะ
เสียรปู่เจ้าสมิงพรายเสียรปู่เสือนะครับ มีเครื่องรางมหาเสน่ห์
ว่ากันว่าเสียรปู่เสือเนี่ยพุทธคุณครอบคลุมไปทุกด้านนะครับ
ผู้ใดที่มีปู่เจ้าสมิงพรายบูชาเนี่ยจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
พ่อแก่หรือว่าเสียรปู่ฤษีนะครับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเมตตามหานิยม
ความสำเร็จในอาชีพการงาน สำรวจสำนักกันเสร็จเรียบร้อย
เราก็ขอคุยด้วยหน่อยกับปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์ ปู่ฤษีคนนี้บอกกับเราว่า
ก่อนหน้านี้เคยเปิดสำนักอยู่ที่พัทยาเหนือมาสิบกว่าปี ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ
คุณผู้ชมครับก็ยังอยู่ในชนบุรีเหมือนเดิมนี่แหละมาอยู่ตรงนี้ได้สักห้าปีแล้ว
ทีแรกคิดจะช่วยเลิกช่วยเหลือคนถึงขั้นจุดทูบลาจากการเป็นฤษีไปแล้วนะ
แต่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับตัวเขาอันนี้ตามคำบอกเล่าของเขานะครับ
บอกว่า พอบอกจุดทูบลาการเป็นฤษีเนี่ยมันเหมือนถูกปิดทวารทั้งห้า
แล้วผมของตัวเองเนี่ยติดกันเป็นลักษณะผมผีช่อที่เขาเรียกกันอะค่ะนะ
ต้องยกครูปวรณาตนว่าจะช่วยเหลือคนเป็นฤษีอีกครั้ง
แล้วก็ตั้งจิตนะ ตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือคนเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะ
ก็เลยเป็นที่มาของเพจไงเพจรวมพลคนวันอาทิตย์สำนักปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์
แต่เขาไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการสร้างคุณสัยมนต์ดำอะไรต่างเนี่ยเขาไม่ยุ่งนะ
เขาช่วยเหลือคนที่โดนของอย่างเดียวนะครับ ไม่มีใครมาให้ช่วยเหลืออะไรเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีทุกกรรมเรื่องเคาะกรรมวิญญาณ ปู่จะดอกเคาะกรรมวิญญาณ
เคราะห์กรรมวิญญาณเนี่ยหมายความว่า กูใช้วิญญาณคนตายชื่อคนตายมาสะเดาะเคราะห์วิญญาณคนเป็น
เพื่อว่าให้คนตายเนี่ยมารับกรรมคนเป็นไปแล้วปู่ก็ส่งที่ปู่ ภาวนาตนไว้ที่ว่าห้าสิบล้านเนี่ย
พ่อปู่มีคำสั่งลงมาว่าให้ช่วยเหลือวิญญาณห้าสิบล้านวิญญาณ
ถ้าคนทำคิดแก้วิบากรรมเนี่ยถ้าเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นอาชีพเนี่ย
เขาก็ต้องเรียกร้องเป็นหลายหลายพันนี่ร้อยเดียว
ค่าของก็ไม่ต้องซื้อมามาเปลี่ยนที่นี่เป็นสามร้อย
ทำบุญที่ให้คนตายร้อย ห้าร้อยบาทสบายอาบน้ำมนต์ก็ค่ากูร้อยค่าของร้อย
มะพร้าวฟักส้มปล่อยดอกบัวมะกรูดอะไรพวกนี้นะครับ
อมพลึกอมภาษณ์เดือนที่แล้วมีผู้หญิงคนนึง
เป็นชาวนครสวรรค์มีแผลที่หน้าอก

เนื่องจาก ไปมาหลาย ที่แล้วไม่ ดีขึ้นก็เลยมาที่นี่ ตอน นี้พ่อ ปู่
ก็หลายคนก็ดีขึ้นเอาไม้กระทุงไม้กระทะ
ก็ยึดไว้เต็มหมดในห้องข้างหลังใช่ไหม
พอเขาหายปู่บอกเอาเดินไปไม่ต้องใช้ไม้เท้าหยุด
เขาก็หายไปเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งแล้วแต่ที่เขาเชื่อ

ก็ไม่มีอะไรปู่ก็เสกน้ำมนต์ปู่ก็อาบน้ำมนต์ทีละคนละคน
อาบน้ำมนต์ทีละคนไประนาดก็ตีช่วยไปเพราะว่า
ถ้าไม่ช่วยเสียงมันจะแหบเราใช้เสียงเยอะพลังเยอะ
ใช่ไหมปู่ต้องใช้ไม้ ไม้ ไม้ลอยเหน็บหู ไม้เหน็บหู
แล้วก็เล่าให้ฟังเรื่องว่าต้องช่วยเหลือปลดปล่อยดวงวิญญาณห้า
ล้านดวงวิญญาณตอนนี้ปลดปล่อยไปได้ละสี่สิบกว่าล้านดวงวิญญาณ
อีกเจ็ดแปดล้านดวงวิญญาณ นะถ้าครบในอีกไม่กี่ปี
ก็จะเลิกเป็นฤษีอะไรเนี่ยเขาก็บอกเรื่องราวต่างของตัวเขานะครับ
ความจริงเราได้เจอผู้หญิงที่มารักษากับปู่ฤษีคนนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ